คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณไบร์ทพิชยธรรม์ด้วยนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณแม่มณฑิราด้วยโรคมะเร็งเมื่อวานนี้ค่ะ
และอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าคุณแม่มณฑิราเนี่ยป่วยด้วยโรคมะเร็ง
แล้วก็หลายโรคข้างเคียงมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมาโดยตลอดค่ะ
กระทั่งจากไปอย่างสงบท่ามกลางความเสียใจของคนในครอบครัวนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
โดยไบร์ทได้โพสต์ภาพที่ถ่ายกับคุณแม่ภาพนี้ค่ะ

พร้อมกับข้อความสุดซึ้งถึงคุณแม่ด้วยบอกว่า
ถึงคุณแม่นักสู้คนเก่งของลูกที่ต้องอยู่กับโรคมะเร็งและอาการข้างเคียงมาเกือบยี่สิบปี
ตอนนี้จากกันแค่ร่างกายแต่หัวใจยังผูกพันเหมือนเดิม
ก็ขณะที่ตอนนี้นะคะที่เรารายงานข่าวอยู่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
บอกว่าตัวเองเนี่ยก็คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจไบร์ทมาโดยตลอด

เพราะว่าเขาดูแลคุณแม่ได้อย่างเต็มที่
คุณแม่อย่างที่ผมโพสต์ไปเมื่อวาน
คุณแม่จะบอกว่าแบบเป็นคนดีนะและความดี
มันจะคุ้มครองเราคุณแม่จะพูดอย่างนี้ตลอดครับผม
ทุกครั้งที่เจอจะเต็มไปด้วยคำสอน
ผมว่าวันนี้ในวันนี้เนี่ย

ขอบคุณทุกคนเลยแฟนข่าวทุกคน

บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
และสำหรับพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพคุณแม่มณฑิรา
จะจัดขึ้นที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
สาราบุพการีอนุสรไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะคะ
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม
ส่วนทางด้านความรู้สึกของคุณไบร์ทพิชยธรรมเนี่ย
คุณโตบอกว่าตอบแทนให้ไม่ได้หรอก
คือต้องไปถามคุณไบท์เองจะดีที่สุดนะคะ
ตอนนี้ก็ให้กำลังใจกันไปก่อนนะคะ
บันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณไบรท์พิชยธรรม์ด้วยนะคะ